เป็นลานจอดของห้างแห่งหนึ่งครับ
น่าจะเป็นการเอาคืนกันระหว่างคู่อริ

มาดักทำร้ายที่ลานจอดของห้างครับ ค่ะ

พี่เบิร์ตนะบาดเจ็บเลย
ห้างแห่งนี้อยู่ที่อำเภอปากเกร็ดนนทบุรี
โมงเย็นเมื่อวานนี้ครับแล้วน้องก็ถูกนำตัว

ไปถามเพื่อนของผู้เจ็บหน่อย

ไอ้เล็กนะบอกว่าตอนที่
พวกผมเนี่ยกำลังขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากลานจอดของห้าง โหพี่ผมไปเจอวัยรุ่นคู่อริมีการพูดจาท้าทายกัน
แล้วอีกฝ่ายมันลงมาจากรถมากระโดดถีบมอเตอร์ไซค์ของเพื่อนผม ล้มลงไปเลย ผมเนี่ยพยายามดึงร่างเพื่อนผมไอ้เอเนี่ยขึ้นมา
แต่ไปโดนคู่อริเอามีดพกฟันหัวเข้าไปอีกเอเนี่ยนะเลือดอาบหัวเลยแล้วคู่อริมันชักปืนขึ้นมาทำท่าจะยิงใส่ก็เลยต้องขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไป
สาเหตุน่าจะเกิดจากคู่อริเนี่ยมาดักทำร้ายผมก็คือใน เล็กเนี่ย แต่กลุ่มเพื่อนของผมเคยไปมีเรื่องทะเลาะวิวาทกันมาก่อน อืม
ส่วนไอ้คนที่เจ็บเพื่อนผมไอ้เอเนี่ยนะไม่ได้เกี่ยวข้องนะ แต่ต้องมารับเคราะห์แทนเพราะคู่อริคงเห็นว่าเอาก็มาด้วยกันนี่ อืม
เออเองโดนไปก็แล้วกันส่วนวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่อยู่ในที่เกิดเหตุครับเขาเล่าให้ฟังนะ
ว่าเห็นเห็นแล้วล่ะวัยรุ่นมาเหมือนจะมาเผชิญหน้ากันทีแรกก็นึกว่าชกกันหมัดต่อหมัดอะแต่พอเห็นมีการใช้มีดผมก็กลัวว่ามันจะอันตรายถึงชีวิต
ก็เลยตะโกนขึ้นมาตำรวจตำรวจมาตำรวจมาเท่านั้นแหละคู่อริฝั่งนั้นน่ะที่มาก่อเหตุเนี่ยนะขี่รถบึ่งหนีไปเลยครับ
เบื้องต้นตำรวจก็สอบปากคำกลุ่มคนเจ็บแล้วก็พยานแวดล้อมแล้วเดี๋ยวจะไปดูกล้องวงจรปิดจะได้ติดตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไปครับ ค่ะอืม